จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะร้านขายผลไม้แห่งหนึ่งนะคะ
ถูกทำลายข้าวของโดยที่ไม่รู้ว่าใครเข้ามาทำลาย
และครั้งล่าสุดคือมีคนร้ายใช้มีดกรีดผ้าใบ
ผ้าใบที่เอาไว้กันฝนเดือดร้อนมากค่ะ
เวลาฝนตกต้องเลิกขายของเลยนะคะ
ไปตามหากล้องวงจรปิดมาได้ภาพภาพนี้
คนที่ก่อเหตุปรากฏว่าเป็นผู้หญิง
เดินมาดุมแบบนี้ข้ามถนนก่อนนะ
แล้วก็ตรงไปที่ร้านขายผลไม้แห่งนี้นะ
แล้วก็เป็นลักษณะของการกรีดผ้าใบ

พยายามตามหาสาเหตุว่าทำไมข้าวของในร้านมันถึงเสีย

อ้าว คุ้นเหมือนกันนะผู้หญิงคนนี้นะคะ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดช่วงสองทุ่มสามสิบมิถุนายน

เดินออกมาจากซอยประตูระบายน้ำหมู่ที่หก

ถนนนี้คือถนนจรรยานนท์ไปที่ร้านขายของริมทางฝั่งตรงข้าม
ตอนนั้นฝนตกด้วยนะเป็นร้านขายผลไม้
ร้านนี้เป็นของนางสาวประธานพรสุขศรอายุยี่สิบหกปีค่ะ
จากนั้นอาศัยจังหวะที่มันมืดแล้วรถวิ่งผ่านไปผ่านมาใช้มีด
กรีดหลังคาผ้าใบของร้านร้านนี้เสียหายเลยนะ
หลังจากนั้นก่อเหตุเสร็จเรียบร้อยขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่จอดอยู่ริมถนนเนี่ยหลบหนีไป
หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
หลังคาผ้าใบค่ะถูกกรีดใช้งานไม่ได้เลยนะก็คือกันฝนไม่ได้เลย
เจ้าของร้านคือนางสาวประธานพรบอกเวลาฝนตกต้องหยุดขายผลไม้เลย
เหมือนขายกลางฝนเลยเพราะไม่มีอะไรกันฝนเลยนะคะ
ซึ่งนางสาวประธานพรเจ้าของร้านเปิดเผยว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่ขายของอยู่ในละแวกเดียวกันนี่แหละ
พอจะรู้แล้วด้วยว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครแต่นึกในใจคุ้นอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมนะคะเพราะถ้านึกย้อนไปสมมุติเป็นนางสาวเอที่รู้จักกัน
ก็เคยช่วยเหลือทุกอย่างนะนางสาวเอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้านเรื่องเงิน
แต่ทำไมมาทำกันแบบนี้เสียความรู้สึกนะคะฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ

เติมนะบอกว่าร้านแถวนี้นอกจากร้านของเธอแล้วเนี่ย
เคยมีร้านที่ถูกวางเพลิงด้วยมีการทำลายข้าวขาวข้าวของกันมาแล้วก็มี
เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนคนเดียวกันนี่แหละเป็นเรื่องของการอิจฉาขายของ
ขายของดีกว่าประมาณนี้นะคะหลังจากเหตุการณ์ถูกกรีดผ้าใบ
แจ้งความกับตำรวจแล้วสพบังปะกงนะคะตอนนี้รอให้ตำรวจจับกลุ่ม
คนที่เกาะเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะเห็นหลังคาเป็นรอยเลยนะ